ส่วนวันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ได้ลงไปตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุรถตู้โดยสารชนรถกระบะ
เพื่อหาสาเหตุแล้วก็วางมาตรการป้องกัน

โดยได้ให้น้ำหนักไปที่สภาพแวดล้อมของเกาะกลางถนน
ว่ามีมาตรฐานความปลอดภัยเพียงพอหรือไม่
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะครับ
ญาติผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์รถตู้โดยสารสาธารณะ
สายกรุงเทพจันทบุรีชนกับรถกระบะ
ยังคงรับไม่ได้ที่ต้องเสียบุคคลอันเป็นที่รัก
แม้วันนี้จะเดินทางมาทำพิธีอัญเชิญวิญญาณ

โครงเหล็กที่นั่งผู้โดยสารของรถตู้

เป็นหนึ่งในหลักฐานที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
จะนำไปวิเคราะห์เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
ไม่เพียงแต่ตำรวจเท่านั้นที่ลงตรวจสอบ

เจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทย

โดยให้น้ำหนักไปที่สภาพแวดล้อมของเกาะกลางถนน
ว่ามีมาตรฐานปลอดภัยเพียงพอหรือไม่
แต่เบื้องต้นพบว่าเป็นถนนที่เพิ่งปรับปรุง
จึงยังไม่ได้ตีเส้นขอบทาง

ที่เราพินาก็คือในส่วนของเรื่องของเกาะกลาง
นะครับเกาะกลางรวมไปถึงการติดตั้งพวกอุปกรณ์ป้องกัน
นะครับไม่ให้รถข้ามไปก็อย่างเช่นกำแพงคอนกรีต

เพื่อที่ดูว่าถนนรูปแบบนี้
มันเหมาะที่จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ดังกล่าวหรือเปล่านะครับ
แต่จากการตรวจสอบสภาพพื้นผิวเนี่ยค่อนข้างใหม่นะครับ
ซึ่งเข้าใจว่าในในส่วนของเจ้าที่ที่รับผิดชอบเนี่ย
ก็จะมีการกำลังปรับปรุงกายภาพถนนนี้อยู่นะครับ
ซึ่งอาจจะต้องมีการสอบถามกับหน่วยงานที่รับผิดชอบว่า
เขามีแผนที่จะติดตั้งพวกอุปกรณ์กั้นนี้หรือเปล่า
เพราะผมเท่าที่ทราบมาว่าเขาก็จะมีการขับเคลื่อนในเรื่องของ
ติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันพวกนี้อยู่นะครับในส่วนของถนนเอง
หลักฐานที่เจ้าหน้าที่ให้ความสำคัญ
คือบริเวณที่รถโดยสารพุ่งเข้าชนรถกระบะที่อยู่เลนตรงข้าม
โดยวิเคราะห์ว่ารถอาจวิ่งมาด้วยความเร็วสูง

มีร่องรอยขูดบริเวณริมเกาะกลางถนนแนวย่าเกาะกลางถนน
มีรอยแนวยาวส่วนถนนฝั่งเลนตรงข้าม
มีเพียงคราบและรอยไหม้ที่เกิดจากการปะทะกันอย่างรุนแรง
และทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้อย่างรวดเร็ว
ถ้าดูจากร่องรอยหลักฐานนะครับซึ่งเราก็พบว่า ในส่วนของฝั่งที่เกิดเหตุ

ก็จะเจอร่องรอยของรถเนี่ยที่มีการเสียหลักตกตกลงไปยังเกาะกลางเนี่ย

แล้วก็กว่าจะวิ่งขึ้นมาชนกับรถกระบะในอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งร่องรอยหลักฐานเนี่ยก็อาจจะบ่งบอกถึง ร่องรอยการวิ่งนะครับ
ว่าเป็นยังไงตกลงไปในเกาะกลางเนี่ยแล้วก็มีการขึ้นมาในฝั่งนี้ยังไงบ้างนะครับ
ซึ่งจากการพิจารณาในในองค์ประกอบต่างๆเนี่ยก็ก็เดี๋ยวจะลองพิจารณาในเรื่องขององค์ประกอบของเรื่องของความเร็วดูว่าว่ามีการ
มีการใช้ความเร็วในขนาดไหนอีกทีหนึ่ง
ข้อมูลที่จัดเก็บในวันนี้นอกจากจะนำไปวิเคราะห์หาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุแล้ว
ยังจะนำไปใช้ในการปรับปรุงมาตรการป้องกัน
เช่นการกำหนดความเร็วในการใช้ทาง การติดตั้งบารีเออร์บริเวณเกาะกลางและริมถนน
เพื่อไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำขึ้นอีก ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐ